ว่างจากการทอดมันขาย
ธุรกิจของเขาดิฉันขอเรียกแบบบ้านหน่อย

ก็ยังมีเวลาไปพาสาวก้าวไปทานข้าวไป

โปรโมทสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่านักแสดงหนุ่มพีชพัชระค่ะ
ออกมาชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์แล้วเพราะว่าอะไร
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยนะจ๊ะเห็นแบบนี้ทั้งคู่เนี่ยโสด
ก็กลายเป็นว่ามาจิ้นกันก็แต่ไอ้จิ้นกันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่คุณ
แต่มันกลายเป็นว่าพีชเนี่ยเฮ้ยทำอะไรกันในผ้าห่มเนี่ย
ก็ทำอย่างนี้ไงเขาก็บอกว่าพีชพัชระ
สุภัสราให้รักของก้าวกับแฟนหนุ่มนอกวงการเนี่ยล่ม

กันแล้วด้วยนะคะเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้พีชเนี่ยขี้เกียจพูด
แล้วนะเพราะว่าออกมาบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันล่าสุดก็ต้องออก
มาตอบย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่ายืนยันเลยว่าก้าวเนี่ยเป็น
แค่พี่น้องกันเป็นน้องสาวที่สนิทกันมากและไม่มีทาง
ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอนพีชเองบอกว่า
พีชก็รับรู้เรื่องราวความรักของก้าวเข้าใจปัญหาแต่ยังยืนยัน
สถานะตัวเองว่าเขากับก้าวไม่ได้เป็นอะไรและที่สำคัญคือ
เขายังโสดค่ะ อืม ถ้าเกิดว่า ถ้าผมชอบน้องก้าวเนี่ยนะผมว่าผมคง
จีบเขาไปนานแล้วแหละถูกป่ะใช่ไหมผมอยู่กับเขาแบบในกอง
ถ่ายมาสามปีสี่ปีคือถ้าแบบผมชอบเขาป่านนี้คงแบบเรา
ไม่มานั่งรอหรอกคงเป็นธรรมชาติวงการบันเทิงที่แบบ
พอทำงานอาจจะเป็นไปได้ที่แบบเฮ้ยคนจะคิดหรือเปล่า
ดันแบบเลิกกันช่วงนี้พอดี จริงๆเรามีไปไหนมาไหน
กันบ้างไหมครับ ไปไปก็ยังไปกินข้าวกันอยู่เรื่อย
ยังเจอกันเรื่อยๆก็มันไม่มีอะไรอะมันก็เลยไปได้อะ
ก็คือพิษไม่คิดเลย ผมไม่ได้คิดอะไรเลย เราแค่ดูแลใคร
ไม่ได้เลยให้เวลาแบบตัวเองยังจะเอาตัวไม่รอดอะห้องตัวเองตอนนี้
ก็รกมากไม่มีเวลาจัดอย่ามีดีกว่าเดี๋ยวมีแล้วดราม่าแน่นอน